คดีของน้องชมพู่นี่ก็หนึ่งปีพอดีถ้านับเป็นเดือนพฤษภาคมนะ
เข้าสู่มิถุนายนเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าเดือนมิถุนายนมีความชัดเจนแน่นอน
เรื่องของคนร้ายนะฮะส่วนรายงานจากชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่า
พยานหลักฐานชิ้นสำคัญเรียบร้อยแล้ว
เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยานบุคคลที่เข้าเครื่องจับเท็จด้วย
ที่ภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกมุกดาหาร
รายงานข่าวจากชุดสืบสวนระบุว่าตำรวจ
เตรียมรวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยหนึ่งคนในคดีนี้นะครับ
ข้อหาสามข้อหาคือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดา
คือหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
คือซ่อนเร้นหรือย้ายหรือทำลายศพ
มิถุนายนที่พบตรบอกว่าจะมีความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
มีคำตอบให้กับสังคมอย่างแน่นอนภายในเดือนมิถุนายน
เดี๋ยววันไหนเนี่ยจะแถลงข่าวอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นมิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายน
ค่ะ ถ้านับวันเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ยตอนนี้ใช่ไหม
น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
ถูกพบเป็นศพในภูเหล็กไฟนะฮะ
เมื่อสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
นับวันนี้สามร้อยแปดสิบหกวัน
ใครฆ่าใครทำร้ายน้องชมพู่
นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่บอกว่า
ครอบครัวเฝ้ารอสิ่งนี้มาตลอดหนึ่งปี
ด้วยความหวังว่าตำรวจจะจับผู้ก่อเหตุตัวจริงมาดำเนินคดีได้
นี่คืออีกหนึ่งความหวังที่พบตรบอก

หลักฐานที่ชุดสืบสวนตามรายงานบอกว่าเป็นเส้นขนสามเส้นในจุดเจอศพน้องชมพู่
เป็นหลักฐานที่ตรวจพิสูจน์ทางดินเอรู้แล้วว่าเป็นของใคร

แม่น้องชมพู่วันนี้เปิดบันทึกที่เขียนด้วยลายมือให้กับทีมข่าวของเราดูนะครับ
เป็นข้อความที่บอกว่าเก็บไว้ในใจตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เกิดเหตุขึ้นกับลูกสาว
บันทึกนี้เริ่มเขียนหลังน้องชมพู่เสียชีวิตไปสี่เดือน
ก็คือราวเดือนกันยายนปีที่แล้ว
แม่บอกว่าไม่อยากโพสต์ลงเฟซบุ๊กตอนนั้นมันอึดอัดอยากระบายไปหมด
แต่เกรงว่าจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับครอบครัวก็เลยเลือกเขียนเป็นบันทึกมากกว่า
แล้วก็เขียนเป็นบันทึกเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
หน้านะฮะที่ให้ทีมข่าวชะทีวีได้ดูนะครับ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเอาแบบเป็นย่อนะ
อย่างหน้าที่หนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบบรรทัศน์
ใจความก็คือบอกว่าผู้หญิงคนนึงซึ่งลูกสาวคนเล็กถูกพรากจากอกไป
จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาสี่เดือนเต็ม
ก็คือกันยายนปีที่แล้วที่เขียน
ได้ยินเสียงเล็กไม่ได้ยินเสียงเล็กใสที่คอยเรียกแล้ว
แม่จ๋าขึ้นเทิงขึ้นเทิงคือพาขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้
พาขึ้นไปนอนนะฮะก็บอกว่าคิดถึงลูกเสมอนะครับ
หน้าที่สอง คุณแม่น้องชมพู่เขียนบันทึกเอาไว้
บอกว่าไม่มีรักใดยิ่งใหญ่เท่ารักจากพ่อแม่
ไม่มีรักแท้มั่นคงได้เท่าสายเลือด
ไม่มีความผูกพันใดไม่ใช้เวลาสามปีที่ร่วมทางกันมา
มันมีค่าเกินกว่าจะบอกใครน้องชมพู่อายุสามขวบเท่านั้นนะฮะ
หน้าที่สามเขียนบันทึกบอกฝากไปให้
แม้ไม่รู้ลูกได้รับหรือเปล่า
ฝากไปให้เพื่อผ่อนคลายความโศกเศร้า
ฝากไปให้แทนความรักในใจเรา
ก็คงจะฝากอะไรไปให้ลูกสาวในวันนั้นนะครับ
หน้าที่สี่ลงวันที่สิบกันยายนหกสามนะครับ
ตอนนั้นมีกระแสข่าวว่าตำรวจเนี่ย

ภาวนาขอให้สิ่งที่ได้รับรู้ในวันนี้

เป็นการระบายแล้วก็บันทึกเรื่องราว
แทนการโพสต์ลงโซเชียล จริงแล้ว
ทึกที่ใช้ระบายความรู้สึก เพราะว่าเราจะระบายลง เฟซบุ๊ก หรือว่าจะระบายให้คนอื่นรับรู้ ก็ดูจะไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครที่ ที่รู้สึกเหมือนเราไหม ก็เลยเลือกที่จะระบายลงในบันทึก คือระบายน่ะ พอระบายแล้วก็คือไม่ไม่เอาเข้ามา
กลับเข้ามาในสมองอีกระบายแล้วก็ทิ้ง

หมอปลาค่ะหมอปลามือปราบ

ข่าวการออกหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่

เพราะว่ารอบนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หมอปลาเองก็ดีใจกับพ่อแม่ของน้องชมพู่

เพราะที่ผ่านมาก็ผ่านเรื่องร้ายมาเยอะ

คุณผู้ชมคะที่เคยพูดมาว่า
คนร้ายเป็นคนใกล้ตัวของน้องชมพู่
แต่ไม่ใช่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่แน่นอน
หมอปลาบอกก็มั่นใจแหละ

ในนั้นมันมีข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ผู้ต้องหาก็ต้องไม่ใช่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่

หมอปลาบอกว่าก็เดี๋ยวรู้พร้อมกัน
ในวันที่ออกหมายจับค่ะ
เขาจะเห็นผู้ร้ายตัวจริง ว่ามันคือใคร มันใช่คนที่เขาสงสัยด้วยหรือ
และตอนท่านผศนาปุรรตลมินฐาน

ว่าผู้ร้ายคนนั้นคือใคร
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลยนะฮะตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นนะครับ
มีแต่การสงสัยมองกันไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยยังไม่มีผู้ถูกแจ้งข้อหาอะไรเลยนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับพ่อแบมพ่อแบมนี่เป็นหนึ่งในพยานปากสำคัญในคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย พ่อแบมบอกว่าเห็นลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
อยู่แถวแถวสวนยางพาราข้างบ้านในวันที่ชมพู่หายตัวไป ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเขา พ่อแบมบอกว่าเป็นข่าวดี ค่ะ
ที่พบตรบอกว่าคนร้ายจะถูกจับได้ จะมีความคืบหน้าในเดือนมิถุนายนนี้
เพราะคดีมันยาวนานมาหนึ่งปีแล้วตัวเขาเองในฐานะพยานสำคัญในคดี
ยอมรับว่าอยู่อย่างหวาดระแวงอยากให้เรื่องนี้จบลงได้แล้ว
ผมต้องอยู่แบบหวาดระแวงผมกลัวเหมือนกันครับ
จะแยกแยะคนดีคนไม่ดีเราก็คอยระแวงอยู่
กลัวเป็นคนดีแล้วเรา ไป คิดว่าเขาเป็นคนร้ายหรือ
ต้องคอยระแวงอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
ถ้าเรื่องมันจะจบแล้วก็จะจับคนร้ายได้ก็
ผมก็คิดว่าดีใจครับ จะได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปสักทีครับ
ต้องคอยระวังไปด้วยครับ เพราะว่าผมมาในจุดนี้แล้วมันก็
ต้องดูดูอะไรไปบ้างว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับเราหรือว่าอะไรยังไงครับ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไปบ้านลุงพลมาวันสองวันนี้ไม่เจอใครนะฮะ ค่ะ

ตามข่าวเนี่ยคือไปกับป้าแตนภรรยาป้าแตนป้าน้องชมพู่นะฮะแล้วก็ลูกชายสองคนไปบ้านพ่อลุงพลที่วานอนนิวาสสกลนคร
นี่วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่วันนั้นนะครับ
แต่ล่าสุดเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยได้ข่าวว่าลุงพลนี่กลับมาถึงบ้านแล้ว
กลับมาถึงบ้านก็เข้าบ้านไปละสองทุ่มนะฮะนี่เป็นภาพเมื่อวันที่เดินทางไปนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปพบกับนางรจนาคำทองแท้นักปฏิบัติธรรมในจังหวัดสกลนคร

เชื่อว่าตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอนคนร้ายไม่ได้มีคนเดียวแต่จะแถลงข่าวจับไปก่อนหนึ่งคน
แล้วก็สาวไปถึงผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงเป็นผู้ชายทั้งคู่
เธอบอกแบบนี้ แล้วก็ทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าคนที่มา

เดี๋ยวลองฟังดีกว่าค่ะ
ว่าเธอคาดการณ์เอาไว้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง

แล้วปู่พญานาคบอกว่าปู่จะจัดเนอะ
ก็คือว่ามันจะเกิดเหตุความร้อนรุ่มทั้งสองคนนี้

ทั้งสองคนนี้เขาจะเกิดเหตุเวลาเดียวกัน
ผลของการกระทำในวันนั้นที่เขาดูถูกเนอะ
โดยที่เขาไม่ฟังเหตุผลก่อนว่า

ทุกคนสองคนนี้เขาก็จะอยู่กับที่ไม่ได้

แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะออกหมายจับหนึ่งก่อน

ไปสองไปไปผู้ร่วมอะ

คดีทุกอย่างมันจะกลับมาพลิก

คนที่เราคิดว่าว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้
คนที่เราบอกว่าไม่ดีอาจจะดีก็ได้
คนที่บอกว่าคนร้ายอยู่ไหน

นี่นะคะเธอก็คาดการณ์นะคะ
แล้วก็พูดถึงดวงชะตาของลุงพลด้วยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้อยู่ในที่สูง
แต่หลังจากนี้อาจจะต้องเจอกับวิบากรรมนะคะ
นี่ค่ะเธอบอกว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างพญานาค
ต้องเป็นคนบารมีมากถึงจะสร้างได้
ไม่ใช่ใครก็จะมาสร้างพญานาคแบบนี้
แล้วก่อสร้างก็ไม่เสร็จก็มีปัญหาตามมาเยอะแยะ
ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนี่นะคะ
การที่เขาสร้างพญานาคเนี่ยนะมันมันไม่บารมีเขา
มันมันจะทำให้เกณฑ์ชะตาเขาเมื่อไม่ใช่เป็นบุญบารมีแล้วเนี่ย
เกณฑ์ชะตาเขาเนี่ยอาจจะมีการติดคุกติดตารางในอนาคตก็ได้
แต่เรื่องอะไรอันนี้เราไม่รู้ เออ
ถ้าจะสร้างต่อคือชีวิตแลกชีวิต
และสองก็คือสร้างไม่เสร็จยังไงก็ไม่เสร็จ
เนื่องจากว่าภูมิที่เขาไม่ใช่ภูมิพญานาค
ภูมิที่เขาคือภูมิที่นางพญางูขาว
ส่วนดวงของแม่น้องชมพู่นะคะช่วงแรกแรกอาจจะถูกสังคมกล่าวหา
แต่ตอนนี้ก็ผ่านพ้นวิบากรรมและชีวิตก็จะดีขึ้น
แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการทำนายและคาดเดาเรื่องของดวงชะตานะคะ
ถ้าหลังจากนี้เนี่ยถ้าอยากจะกลับมามีชีวิตแบบสงบสุข
กกอกกลับมามีความสุขเหมือนเดิม
ก็เคยแนะนำกับผู้ใหญ่บ้านกรอกไปแล้วว่า
พื้นที่ที่สร้างพญานาคต้องเปลี่ยนการสร้างจากหัวพญานาคเป็นงูและทาตัวสีขาวทั้งตัว
แล้วก็สร้างรูปหล่อหลวงปู่ลิ้นแห่งวัดถ้ำภูผาแอกแทนค่ะ
แต่พื้นที่ตรงนั้นตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาค่อยตรวจยึดเอาไว้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไม่น่าจะสามารถไปสร้างอะไรตรงนั้นได้นะคะ